สั่นคลอนเตียงหักแล้วก็เกี่ยวกับเตียงเป็นเหตุ
คือเหตุการณ์นี้อดีตสามีภรรยาเลิกรากันได้สักสองเดือน
ปรากฏว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไปให้ผู้ชายในหมู่บ้าน มาซ่อมเตียง อ่า
แต่เตียงอันนี้คือเตียงมันพังจริง เตียงจริงนะ
ใช่ค่ะเตียงมันชำรุดมันพังจริง
นี่ค่ะฝ่ายอดีตภรรยาที่เห็นสภาพนอนอยู่แบบนี้
เพราะอะไรรู้ไหมอดีตสามี
เห็นภาพว่ามีผู้ชายมาซ่อมเตียงถึงที่บ้าน
ถึงแม้จะเลิกรากันไปแล้วมันบาดตาบาดใจเหลือเกิน
เอาอิโต้ฟันหัวอดีตเมียค่ะ
แล้วเอาน้ำกรดสาดซ้ำไปอีกบอกว่าแค้นเหลือเกิน
คุณป้าที่นอนอยู่เนี่ยนะคะคือคุณป้าเขียวเปลี่ยนรำอายุห้าสิบหกปี
โดนอดีตสามีลุงจำรัฐหน้ากระโทกอายุสี่สิบเจ็ดปี
เพิ่งเลิกกันได้สองเดือนเอาอิโต้มาฟันหัวเอาน้ำกรดมาสาด
ทีนี้ต้องเอาตัวป้าเนี่ยส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านพักในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำเมื่อวานนี้
แล้วทีนี้ค่ะนี่อันนี้คือสภาพบ้านนะ
ทางตำรวจชุดสืบสพเมืองบุรีรำเนี่ย
ตามจับตัวอดีตสามีคือลุงจำรัฐเนี่ย
จับได้ที่กระท่อมกลางทุ่งนาบ้านบุขี้เหล็กค่ะ
ที่ลำปลายมาศเป็นบ้านแม่ของนายจำรัฐ
แล้วก็เจออะไรล่ะเจอมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
ฟันหัวอดีตเมียเจอมอเตอร์ไซค์ที่ขี่หลบหนี
นี่ดูมีดสิคะ มีดยาวแบบนี้ โอ้โฮ

แล้วนายจำรัฐเนี่ยเขาสารภาพนะว่าเขาก่อเหตุจริง
ไม่พอใจอะเพราะว่าอดีตเมียทำเตียงนอนใหม่
ฮะ ยังไง เตียงอะมันพัง เออ
แล้วปรากฏว่าไปให้ผู้ชายในหมู่บ้านนั้นมาซ่อมเตียงในบ้าน
เหมือนกับเอ๊ะการที่จะมาซ่อมเตียงนี่แปลว่าอะไร
ผู้ชายคนนี้จะมาอยู่กินกันใช่ไหมนี่มันหยามกันนะชัด
ต่อให้ฉันเลิกแล้วก็ยังหวงกล้างอยู่ไง
เพิ่งเลิกกันไม่ได้สองเดือน นี่ให้ผู้ชายคนใหม่มาซ่อมเตียงแล้ว ใช่
เออเนี่ยค่ะตอนที่นักข่าวไปถามลุงจำรัฐนะ
ลุงจำรัฐก็บอกว่าเห็นแล้วมันบาดตาบาดใจ
ไม่ใช่คือคือลุงจำหลัดบอกเลยอะ
มั่นใจแน่นอนไม่ใช่มารับจ้างซ่อมเตียงหรอก
แต่มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นเพราะว่าผมมาระแคะระคายมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็ยอมรับนะยอมรับผิด
ฝากขอโทษอดีตเมียด้วยบอกว่าที่ทำไปอะ
ฟันเขาแล้วเอาน้ำกรดสาดคือมันทนไม่ได้จริง

คือเขาก็บอกด้วยแหละว่าน้ำกรดที่ประสาทจริงตั้งใจจะมาเติมแบต
เดี๋ยวลองฟังผู้ก่อเหตุก่อนค่ะ

แต่เขาปฏิเสธนะเขาบอกพี่ก็หึงหึงหึงทุกคนที่ที่เมียพี่ไปทำงานด้วย

ครั้งนี้เราตั้งใจวางแผนไปก่อเหตุเลยไหมพี่?
ไม่ครับ แล้วน้ำกรดนี่เราเตรียมไปด้วยไหมครับ

เห็นไหมล่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะไปก่อเหตุ
น้ำกรดจะเอาไปใส่แบตเฉย
แต่พอมันเห็นภาพบาดตาบาดใจ
มีผู้ชายคนใหม่มาอยู่ในบ้านอยู่กับอดีตเมีย
ขึ้นเลยทีนี้แล้วก็เลยก่อ
ไอ้ที่คิดไว้ที่สงสัยไว้

เห็นทั้งสองฝ่ายงเก่ากับชายคนใหม่

อืมทีนี้ต้องไปถามคนที่มาช่วยทำเตียงหน่อยค่ะ
นายประจวบอายุห้าสิบแปดปีเนี่ยคือเขาบอกเลยว่า
ผมถูกว่าจ้างมาใช้คำนี้เพราะว่ามีการจ่ายตังค์ให้
คือจ้างให้ผมมาทำเตียงให้ใหม่

ครับ ก็ให้ผมมาเชื่อมเชื่อมเหล็กอะนะ
แล้วก็มาประกอบสองวันผมถึงทำเสร็จ
ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุผมก็กำลังจะเอาเตียงเข้าห้องนอนไง
แล้วฝั่งของอดีตภรรยาของเขาก็เข้าไปกวาดห้อง
ตัวนายจำรัฐถือมีดเข้ามาเลย
แล้วก็อยู่ดีก็มาบอกเลยนะทำแบบนี้เลวเนอะ
อุ้ยตอนแรกนะนายจำรัดปรีเข้ามาจะหาช่างทำเตียงอะ

แล้วนายประจวบทำยังไงอะถือขาตั้งเตียงตั้งหลักเอาไว้ก่อน
เพราะว่าจะได้กันไงเกิดว่าเอามีดมาฟันอะ
ทีนี้จังหวะที่ฝ่ายหญิงเข้ามาห้าม
นายจำรัฐดึงแขนออกไปแล้วจังหวะนั้น
ตัวนายประจวบเดินไปเรียกลูกสะพ้ายมา
แล้วระหว่างนั้นนะคะได้ยินเสียงโป๊ะ
พอออกมาดูปุ๊บอ้าว เฮ้ย ฝ่ายหญิงล้มลงไปแล้ว
ตัวของนายประจวบช่างทำเตียงเนี่ยนะ
เขายืนยันเลยว่าผมน่ะไม่ได้มีอะไรกับนางสาวเขียวเลย
ไม่มีเลยจริง จะไปทำเตียงให้ให้บ้านพี่เขียวเนี่ย ช่วงเวลานั้นผม จะไปทำเตียงให้ให้บ้านพี่เขียวเนี่ย พอดี ช่วงกำลังทำความสะอาดห้อง พี่เขียวกำลังทำความ โอ้
ความสะอาดห้อง นี่ผมก็กำลังจะยกไอ้ขาเตียง พอดีเขาก็เข้ามาเขาว่าเลวเนาะผมว่า
ผมก็พอพอเขาจะเดินที่แรกเขาจะหนีมาหาผม
นี่ผมก็เลยมันมีขาเตียงอยู่ผมก็เลย ก็ทำมาผมก็ใส่เลย
น้าไปรับจ้างทำเตียงนอนให้เขา เตียงนอนครับ
คือไม่ได้มีอะไรกันใช่ไหม ไม่ได้มีอะไรครับ
นี่ไงเป็นยังไงอะได้ฟังแล้วใช่ไหม
ตัวลุงประจวบเองไม่ได้มีอะไรครับผมมารับจ้างทำเตียงเฉย
แต่เนี่ยจู่ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทีนี้ตำรวจก็เลยตั้งข้อหาค่ะอดีตสามีคือนายจำรัฐ
โดนไปเรื่องทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บโดยสาหัสนะคะ
เพราะว่าตัวคุณป้าเขียวนี่ก็น่วมเลย
เมื่อกี้เห็นไหมผ้าก๊อสพันหัว ใช่แล้วก็โดนน้ำกรดสาด เนอะ
อันนี้คือ ตอนเอาตัวเข้าไป ในห้อง ขังอยู่ที่โรงพักเนี่ยนะคะ อุ้มอยากขอโทษอะไรเมีย ไหมครับ
แล้วก็โดนเรื่องพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ
ก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
ขอให้ป้าเขียวไม่เป็นอะไรมากนะครับโอ้โห
ข่าวนี้นี่มันเป็นเหมือนการเปรียบเทียบเปรียบเปรยเลยนะ